สวัสดีครับกีฬาในช่วงสายวันนี้นะครับติดตามข่าวสารในวงการกีฬากันซึ่งถือว่าในบ้านเราวงการฟุตบอลนี่สถานโควิด สิบเก้า เลยนะครับกับการที่โค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์นั้นแยกทางกับสโมสรการท่าเรือครับ
อันนี้ถือว่าเป็นแถลงการใน เพจของการท่าเรือนะครับซึ่งออกมาหลังจากที่มีข่าวค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์พร้อมกับทีมงานนะครับได้แยกทางกับสโมสรการท่าเรือเป็นการ ตกลงร่วมกันนะครับเพื่อยุติสัญญาการทำทีมครับ
โดยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรก็ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่โค้ชโชคแล้วก็ทีมงานทุ่มเทเพื่อสโมสรตลอด แปด เดือนที่ผ่านมาแม้ว่าจะไม่ได้ทำงานร่วมกันในฐานะประธานสโมสรกับหัวหน้าผู้ฝึกสอนแล้วแต่ยังคงมีความปรารถนาดีต่อกันและขอให้โชคดีกับทุกๆเรื่องใน
คตอันนี้ก็ตามข้อความที่เขียนใน Facebook นะครับมาดามแป้งก็ยังบอกอีกว่าแม้ช่วงนี้ซึ่งมีการระบาดของโควิด สิบเก้า จะปล่อยให้นักเตะหยุดพักแต่ทีมงานก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเพื่อให้ทีมสามารถเดินหน้าต่อไปได้ก็แต่งตั้งเจเด็ดมีลาภซึ่งเป็นประธานสโมสรประธานฝ่ายเทคนิคนะครับ
ขออภัยกลับมาคุมทีมอีกครั้งพร้อมกับจัดทำโปรแกรมการฝึกซ้อมที่บ้าน
ให้กับผู้เล่นทุกคนเพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมสมบูรณ์ที่สุด
หากต้องกลับมาแข่งขันอีกครั้งครับ ไทยลีกเพิ่งจะขยายเวลาในการพักการแข่งขัน
จนถึงสองพฤษภาคมเป็นอย่างน้อยหลังจากแข่งไปสี่นัดท่าเรือมีสิบแต้มนะครับ
รั้งที่สามส่วนจ่าฝูงเป็นแบงคอกยูเนเต็ดสิบสองแต้ม
เข้ากับราชบุรีแต่ว่าลูกได้เสียแบงคอกดีกว่าสองลูกครับ
เดี๋ยวในช่วงบ่ายสองวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าในเพจการท่าเรือเมื่อสักครู่เนี่ย
ทางฝั่งของมาดามแป้งน่าจะออกมาชี้แจงในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ปีที่แล้วก็โล่งอกครับหลังจากที่อดุลหมื่นสมานกัปตันทีมเปิดเผยผ่านแฟนเพจของสโมสรว่า
ไม่มีใครในทีมติดโควิด สิบเก้า ซึ่งก่อนหน้านี้เกิดความกังวลจากการที่เหมยโจฮักก้า
ทีมในหลีกรองของจีนมาร่วมซ้อมกับสโมสรเมื่อวันที่สิบสามมีนาคม
ก่อนจะกลับไปที่จีนแล้วไปตรวจพบว่ามีนักเตะบราซิลหนึ่งคนแล้วก็แพทย์ประจำทีมอีกหนึ่งคนติดโควิด สิบเก้า ครับ
อดุลก็บอกว่าจากการตรวจซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่แม่นยำอย่างสวาปเทสเนี่ยนะครับ
ก็ปรากฏว่าผลออกมาเป็นลบซึ่งทุกคนในทีมแข็งแรงสมบูรณ์ดี
โดยหลังจากที่ทราบว่านะครับ นักเตะที่มาซ้อมด้วยเป็นโควิด สิบเก้า ทุกคนก็เครียดกันมาก
จากนั้นผู้เล่นกว่า ยี่สิบ คนก็ตกลงกันว่าจะกักตัวอย่างจริงจังในแคมป์โดยพักแยกห้อง
เพื่อให้จังหวัดประจวบคีรีขันเดือดร้อนน้อยที่สุด
พร้อมกับวางกฎการอยู่ร่วมกันในแคมป์โดยทยอยกันมาทานอาหารจัดโต๊ะห่างกันสองเมตร
ซึ่งตลอด สิบสี่ วันที่กักตัวก็รู้สึกอึดอัดที่ไม่สามารถไปไหนได้เลย
บางคนก็คิดว่าพวกเขาติดโรคไปแล้วแต่ก็ยังมีแฟนบอลบางส่วนที่ยังคอยส่งเสบียงอาหารมาให้
แล้วก็ให้กำลังใจมากมายต้องขอขอบคุณทีมแม่ครัวด้วยที่มาดูแลอาหารให้ทุกมื้อ
เจ้าหน้าที่ที่ทำความสะอาดสนามแล้วก็ที่พักรวมถึงแพทย์พยาบาลที่เข้ามาตรวจโควิด สิบเก้า
และให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวในช่วงกักตัวแม้ทุกคนนั้นจะพ้นจากช่วงกักตัวมาแล้ว
แต่ก็ยังคงแยกกันใช้ชีวิตออกห่างจากสังคมและแยกกันฝึกซ้อมส่วนตัวต่อไปครับ